มีผู้ผ่านการคัดกรองไปแล้วเนี่ยสิบสี่ล้านคน
เพราะฉะนั้น สิบสี่ ล้านคนเนี่ยเราจะจ่ายเงินเยียวยาให้จบภายในสัปดาห์นี้
ซึ่งจากการที่ผมได้เข้ามาดูและก็ได้รับรายงานเนี่ยนะครับ
ส่วนใหญ่แล้วพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาวันนี้
ก็มี ปัญหาเช่นเดิมนะครับก็คือว่า
จะมีปัญหาในเรื่องการลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับ
และก็เนื่องจากว่าข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง
ซึ่งตรงนี้มันอยู่ในยอดหนึ่งล้านเจ็ดแสนคน
ที่ท่านรัฐมนตรีคลังเนี่ยได้สั่งการให้สสคเนี่ยได้เข้าไปช่วยเหลือในส่วนนี้แล้ว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ก็จะค่อย
ค่อยเปลี่ยนหัวข้อหลังจากนี้ไปเรื่อย
เพราะว่าใกล้จะถึงโค้งสุดท้ายแล้วของหลายๆกลุ่ม
ถ้าเรายังไม่นับรวมว่าจะมีกลุ่มที่มีผู้ที่ตกหล่นจาก
ในการให้เงินเยียวยาในแต่ละโครงการแล้วเนี่ยนะคะ
ก็จะค่อยทยอยปิดโครงการไปตามระยะเวลา
วันที่ สิบห้า พฤษภาคมจะเป็นวันสำคัญของหลายกลุ่มทีเดียว
ซึ่งสองกลุ่มที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย
ก็คือวันที่สิบห้าพฤษภาทั้งคู่เลยนะคะ
ก็คือโครงการเราไม่ทิ้งกัน
กับอีกหนึ่งเรื่องก็คือการเยียวยาเกษตรกรนะคะ
ทีนี้ในส่วนของโครงการเราไม่ทิ้งกันค่ะ

แต่ว่าอาจจะมีเพิ่มไปนิดหน่อย
สำหรับเวลาในการคัดกรองผู้ที่ได้รับสิทธิ
แล้วก็การโอนเงินเข้าสู่บัญชีผู้ที่ได้รับสิทธิ
เพราะฉะนั้นก็จะมีสองวันสำคัญของเราไม่ทิ้งกัน

แล้วบวกไปสัปดาห์หน้านิดหน่อยนะคะ
เราจะคุยกันกับเลขานุการรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงการคลังดรธนกรวังบุญคงชนะค่ะ

สวัสดีครับคุณจอมฝันครับ ค่ะ
เราก็จะรบกวนกันอีกสักระยะหนึ่งนะคะ
ใกล้โค้งสุดท้ายแล้วค่ะ ค่ะเอาเอาวัน

วันที่สิบห้าสิ่งที่จะจบก็คือว่าการตั้งโต๊ะรับเรื่องร้องเรียนที่กรมประชาสัมพันธ์

ถูกต้องครับ
แล้วในส่วนพื้นที่จังหวัดอื่น

สำหรับศูนย์ดำรงธรรมอะค่ะ ยังยังยัง

ก็อาจจะปิดการเลือกเรื่องราวร้องทุกข์ที่กระทรวงการคลังนะครับ

ว่ามันจะมีวิธีการช่วยเหลือยังไงในส่วนที่ตรงนี้อยู่เนี่ยเดี๋ยว
ตอนนี้ท่านน้ำตรีกำลังประชุมหารืออยู่นะครับ

กระทรวงการคลังเนี่ยคงไม่มีแล้วนะครับ

แต่ว่าในส่วนที่จะเข้าไปช่วยเหลือ
หรือว่าจะไปรับยังไงต่อจากนี้นะครับ
ตอนนี้ท่านลำตีกำลังจะประชุมอยู่

แล้วก็ยอดยอดในวันนี้นะครับ
คนที่ผ่านเกณฑ์แล้วนะครับ

แล้วก็ยอดการยื่นทบทวนสิทธิ์ทั้งหมดนะฮะ

ผ่านเกณฑ์มาแล้ว สี่จุดห้า ล้านคนนะครับ

ตัวเลขคนที่เข้าข่ายสิบหกล้านคนเนี่ย
เราก็ผ่านเกณฑ์มาแล้ว สิบสี่จุดสี่ ล้านนะครับ

ค่ะสิบสี่จุดสี่ล้านเนี่ยนะคะเอ่อ

วันศุกร์นี้เนี่ยนะคะคาดว่าจะมีคนได้รับ
ได้รับเงินทั้งสิ้นรวมแล้วทั้งโครงการ

วันที่สิบเจ็ดจะเป็นวัน
ที่สิบเจ็ดจะวันที่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับ

นะครับก็จะจบมากกว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
สำหรับกลุ่มคนที่ใช้ปุ่มทบทวนสิทธิ์เข้ามาค่ะ
นี้เนี่ยท่านรัฐมนตรีได้มีการประชุมในช่วงเช้านะครับ
เพื่อติดตามการเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับ

แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้รายงาน
การทบทวนสิทธิ์อะไรต่างเหล่านี้
ว่าทำไปได้มากแล้วนะครับ
มั่นใจว่าจะเป็นไปตามที่ร่ำตีสั่งการ
ให้ภายในวันที่สิบเจ็ดเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยต้องต้องยุตินะครับ
จากว่าที่ผมบอกว่า เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย มีประชาชนเกือบ แปดหมื่น คนนะครับ
อยู่คนละที่กับที่แจ้งให้กับการทบทวน

มันก็เลยจะต้องมีการทำในส่วนนี้ต่อไปอีกนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะทีนี้ถ้าสมมุติเราเราเอาวันที่สิบเจ็ดนี้เป็นเป็นเกณฑ์คุยกันเนี่ยนะคะ
ก็คือว่าเท่ากับว่าคนเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ที่สมัครเข้า
โครงการเราไม่ทิ้งกันเนี่ยจะได้รับการพิจารณา
บวกอีกไม่กี่วันก็จะครบการพิจารณาทั้งหมดแล้ว
แต่ที่เราจะต้องรอดูก็คือว่าตกลงแล้วเนี่ยนะคะ
สุดท้ายแล้วจะได้เงินทั้งหมดกี่คน
ภายในสัปดาห์หน้ารู้และได้รับโอนเงินครบไหมคะดรธนกร
คือภายในวันที่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับ
ผมเข้าใจว่ามันคงรู้ทั้งหมดแล้วนะครับว่า
ตัวเลขที่พี่น้องประชาชนได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา

แต่กระบวนการในการจ่ายเงินเนี่ยนะครับ
ก็มันต้องทยอยจ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ย
มันก็อาจจะจ่ายเหลื่อมไปหลังวันที่สิบเจ็ดนะครับ
แต่ว่ายอดวันที่สิบเจ็ดเนี่ยจะทราบแล้วว่า

ที่ได้รับเงินเยียวยาทั้งหมดเนี่ย
มียอดประมาณเท่าไหร่ทราบแล้วครับ
ทีนี้จะบวกไปอีกสักประมาณกี่วันคะ
ที่ที่คิดว่าจะเป็นการโอนเงินให้กับคนสุดท้าย
ก็คือว่าการโอนเงินเนี่ย

วันสัปดาห์นี้ก็ไปสิบสี่ล้าน

ผมผมคิดว่าหลังจากวันที่สิบเจ็ดไม่กี่วันหรอกครับ
มันคงวนครบนะครับครับ
ทีนี้ในส่วนของสถานะค่ะ

ยังไงนะมันนานแล้วมันไม่เปลี่ยนสักทีนะ

มันมีอยู่สองอย่างที่ที่เรา
อย่างวันนี้คนที่มาร้องเรียนตั้งแต่วันที่สิบสามเมษาเนี่ยนะครับ
จนถึงวันนี้ประมาณสักหมื่นห้าพันคนนะครับ

ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นบุคคลที่มีปัญหาสองอย่าง
ตรงนี้ท่านที่สั่งการได้แก้ไขแล้วล้านกว่าคนนะครับ
ส่วนที่สองเนี่ยนะฮะก็ยอดจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับ
ก็คือว่าบัญชีที่แจ้งมาไม่ตรงกับที่บัญชีที่ลงทะเบียน
ตรงนี้มีอยู่เกือบล้านคนนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้ พี่น้องประชาชนเนี่ย
จะต้องเร่งไปดำเนินการทำพร้อมเพลย์ให้จบนะครับ
เพราะว่า กระทรวงการคลังเนี่ยพร้อมที่จะจ่ายเงินแล้วนะครับ
ยอดมากถึงหนึ่งล้านคนนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้ผมอยากจะให้พี่น้องประชาชน
เนี่ยได้เร่งไปดำเนินการในการที่จะเปิดพร้อมเพย์นะครับ
เพราะว่าเงินเนี่ยจะได้เข้าบัญชีท่านเลยนะครับ
คุณผู้ชมคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่คือสถานะที่คนพูดถึง
คือว่าเขารอกันว่าไอ้คำว่าอยู่ระหว่างอยู่ระหว่าง

ตรงนี้ที่คุณจอมขวัญถามว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธี
หรือข้อมูลการรับเงินที่ท่านแก้ไขเนี่ย

อยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีและข้อมูลการรับเงิน
ก็คือว่าตรงนี้ท่านจะต้องเร่งดำเนินการ
มียอดถึงหนึ่งล้านคนเนี่ยนะครับเป็นจำนวนมากเลย
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้คือท่านได้รับสิทธิ์แล้ว
นะครับท่านจะต้องเร่งดำเนินการแก้ไข

ตรงนี้ในหลักการเนี่ยต้องขอทำความเข้าใจ
กับพี่น้องประชาชนที่เป็นห่วงนะครับว่า
เอ๊ะแล้วมันจะได้เงินไหม
เพราะว่าคือบางคนเนี่ยไปแก้แล้วก็มันแก้ได้ครั้งเดียวนะครับ
มันต้องไปเปิดพร้อมเพย์นะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขากังวลว่าที่มาร้องเรียนเนี่ยก็เยอะนะครับ
ว่าสุดท้ายแล้วมันจะได้เงินไหม
ในหลักการเนี่ยผมขอพูดในหลักการว่า
ถ้าท่านได้รับสิทธิ์นะครับท่านได้เงินอย่างแน่นอนนะครับ
ส่วนวิธีการเทคนิคอะไรต่างต้องไปแก้ไขกันเนี่ย
ก็ตรงนี้ถ้าเป็นส่วนของพี่น้องประชาชน

ก็จะพยายามช่วยหาช่องทางที่มันเร่ง
จ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนอยู่ด้วยอีกทางหนึ่งนะครับ

ส่วนใหญ่แล้วก็คือเป็นลักษณะของบัญชีเนี่ยมีปัญหานะคะ
ไม่ว่าจะเป็นบัญชีถูกปิดไม่มีการเคลื่อนไหว

คือมีหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นคือ

แล้วก็ทางโฆษกระทรวงคลังนะคะ
คุณลวรนเนี่ยก็คือบอกตรงกันคือว่า
แก้ไปเลยด้วยวิธีเดียวก็คือไปสมัครพร้อมเพลย์นะคะ

ไม่ต้องไปทำอะไรกับบัญชีของตัวเองอันเดิมก็ได้
สมัครพร้อมเพลย์เลยแล้วคือรอเงินโอนเข้า
เท่ากับว่าคนที่อยู่ในสถานะสีเหลือง
ก็จัดการที่ตัวบัญชีของตัวเองก่อน
แล้วก็รอการโอนเงินเข้าแบบนี้ถูกนะคะ
ถูกต้องครับแล้วก็ขอให้มั่นใจว่า
ท่านได้รับสิทธิ์แล้วเนี่ย

อย่ากังวลว่าเอ๊ะไปแก้ไขแล้วยังไม่ได้

คือขอให้ขอให้มั่นใจนะครับว่าถ้าท่านผ่านเกณฑ์

แล้วมีปัญหาที่ตัวบัญชีเนี่ยไม่มีเด้งกลับ
ว่าจะถูกยกเลิกสิทธิ์ไม่ได้รับสิทธิ์ไม่ผ่านเกณฑ์ไม่มีแล้วนะคะ
คือรอ รอบัญชีเสร็จโอนเงินเข้าบัญชีจบนะคะ ไม่มีครับ

ก็คือเรื่องของการลงทะเบียนไม่สำเร็จที่เราพูดถึงกัน
คือประมาณล้านเจ็ดคนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับคือขณะนี้ในส่วนของ๑ล้านกว่าคน
ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จตั้งแต่ต้นนะครับ
ตรงนี้ ทางกระทรวงการคลังมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ
ก็ท่านลำตีเนี่ยสั่งการให้เข้าไปดูแลในกลุ่มนี้
ก็อยู่ในกระบวนการที่กระทรวงการคลังนะครับ
แล้วก็ธนาคารกรุงไทยเนี่ยกำลังพิจารณาคัดกรองอยู่นะครับ
ตรงนี้นะครับซึ่ง ท่านสั่งการแล้วว่าท่านต้องดูแลด้วยนะครับ

ล้านเจ็ดรายละเอียดหรือวิธีการหรือความชัดเจน
จะมีออกมาสักประมาณวันไหนคะดรธนกร
ผมเข้าใจว่ากระบวนการต่างเนี่ยตอนนี้เริ่มดำเนินการแล้วนะครับ
มันก็จะไปจบใกล้เคียงกับวันที่สิบเจ็ดนะครับ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้ค่ะในส่วนของกลุ่มคนที่เป็นลักษณะของการตกหล่น
ที่ที่ไม่ได้อยู่ในงานของกระทรวงการพัฒนาสังคมนะคะ
แต่เป็นการตกลงในลักษณะอื่นปัญหาอื่น
หรือแม้กระทั่งอาจจะมีแนวคิดว่ามีการเพิ่มกลุ่มบุคคลที่ได้สิทธิ์เนี่ย
มันจะมีมาอีกระลอกหนึ่งไหมคะ
คือในส่วนของ เงินเยียวยาห้าพันเนี่ยนะครับ
ในการที่จะเปิดเปิดรอบใหม่เนี่ยมันคงยังไม่มีนะครับ

แต่ว่าในส่วนที่ตกหล่นมันก็ต้องไปดูกรณีที่ถ้าเกี่ยวข้องกับห้าพันเนี่ยนะครับ
ท่านตรีก็จะต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่โครงการนี้ปิดแล้ว
แต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องที่อย่างวันนี้บางครั้งเนี่ย
พี่น้องประชาชนที่มาที่กรมประชาสัมพันธ์เนี่ยนะครับ
ก็มีบางคนก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับห้าพันก็เยอะนะฮะ
เราก็ได้เก็บรวบรวมแล้วแล้วก็จะส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไปดำเนินการแก้ไขต่อไปนะครับครับ
คุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นที่เราคุยกับดรธนกรเนี่ยนะคะ
คือว่าก็จะมีคนที่ได้รับโอนเงินจนถึงวันศุกร์นี้นะคะ
ครบประมาณสิบสี่ล้านคนแล้วก็ในเรื่องของการทบทวนสิทธิ์เนี่ยนะคะ
ก็จะใช้เวลายืดระยะไปจนถึงประมาณวันอาทิตย์นี้
คิดว่าเกือบจะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์น่าจะทบทวนสิทธิ์กันเสร็จนะคะ

แล้วก็บวกวันในการโอนเงินไปอีกก็ประมาณสัปดาห์หน้า
น่าจะเคลียร์แล้วก็เรียบร้อยเกือบจะปิดโครงการได้
จะเหลือก็แค่ณตอนนี้นะคะระหว่างที่เราคุยกัน
เหลือก็แค่บุคคลที่ต้องแก้ไขบัญชี
ซึ่งเข้าอยู่ในลักษณะของสถานะสีเหลืองที่มีการพูดถึงกันอยู่นะคะ
ก็คือคำแนะนำคือสมัครเป็นพร้อมเพย์จะง่ายสุด
แล้วก็อีกหนึ่งกลุ่มคนใหญ่หลังจากนี้รอฟังในระหว่างนี้
ข่าวจะออกมาว่าอย่างไรคือคนประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนคน
วันนี้เราคุยกันจบแค่นี้ก่อนนะคะดรธนกร

พอวันที่สิบห้าพอเกษตรจ่ายเงินออกไป
ผมเข้าใจว่าคนที่มาร้องเรียนร้องทุกข์ต่างมันก็คงลดลง
นะครับเพราะว่าวันนี้เองเนี่ยก็ยังมีคนที่เข้าใจว่า
ท่านอยู่ในเกษตรแล้วจะมาอยู่ในส่วนนี้ก็เยอะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อกระทรวงเกษตร
ธกสจ่ายเงินวันที่สิบห้านี้
ประมาณสิบล้านหัวหน้าครัวเรือน
มันก็น่าจะทำให้การเยียวยาครอบคลุมมากขึ้น
ค่ะยังไงเดี๋ยวเราสอบถามกันเพิ่มเติมนะคะ
ขอบคุณดรธนกรค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะเราก็จะ
มันจะเป็นลักษณะของการวนซ้ำนะคะในการถามคำถาม
เพราะว่ามันต้องขึ้นอยู่กับว่าแต่ละวันมันมีการเพิ่มเติม

ก็จะเป็นประเด็นซ้ำอยู่หน่อยในช่วงเดือนสองเดือนนี้นะคะ
แต่ว่าพอหลังจากสัปดาห์นี้ไปแล้วเนี่ย
ในช่วงสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปเราก็จะค่อยกลับมาสลับ
สลับเรื่องของหัวข้อแต่ละอย่างที่เป็นข่าว
เข้ามาพูดคุยกันนอกเหนือจากเรื่องของเงินเยียวยาของคนแต่ละกลุ่มนะคะ
แต่อย่างที่สัญญากันไว้พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมา
คนที่อยู่ในแวดวงสวนยาง
บางคนไม่รู้ว่าตัวเองมีสิทธิ์ในการได้รับเงินเยียวยา
และบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าสิทธิ์ที่ได้ได้แบบไม่ได้ต้องแบ่งกัน
เหมือนกับในเรื่องของการช่วยเหลือกเกษตรกรสวนยาง
เหมือนกับก่อนหน้านี้นะคะสักครู่ค่ะ
เกลืออร่อยลองเลย ดื่มไวตามิ้ลเติมโปรตีนอิ่มสบายท้อง คุณผู้ชมคะเราจะคุยกันในสายแรกนะคะ
เกษตรกรชาวสวนยางแห่งประเทศไทยนะคะ
คุณสุนทรรักรงค่ะคุณสุนทรสวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ ค่ะ อ่า สวัสดีครับคุณ จอมขวัญครับท่านผู้ชม ครับ
สัญญากันไว้นะคะว่าเราจะตามเรื่องนี้ต่อกัน
ก็ห่วงค่ะทีนี้ ที่เราเคยคุยค้างกันไว้ก็คือว่าการการให้
ความช่วยเหลือของรัฐบาลในลักษณะของเงินประกันรายได้ที่ผ่านมา
ลักษณะการขึ้นทะเบียนและการจัดสรรเงินช่วยเหลือเนี่ย
มันเป็นคนละแบบกันกับเงินเยียวยาโควิดถูกไหมคะคุณสุนทร อ่า ครับผม
ตอนนี้พี่น้องชาวสวนยางไม่ว่าจะเป็นคนเป็นเจ้าของสวน
คนปลูกคนเช่าคนกรีดทั้งหมดเนี่ยรู้สิทธิ์ตัวเองหรือยังคะว่า
เป็นของใครของมันไม่มีแบ่งอะค่ะ เอ่อก็ยังมีความสับสนอยู่
นะครับเพราะว่าความเข้าใจของผู้ใหญ่บ้านคือวันนี้ของ
ชาวสวนยางกับกยทเนี่ย กยทเนี่ยเข้าใจระดับหนึ่งแล้วแหละ
แต่ว่าตัวชาวสวนยางเนี่ย แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย เขาก็
ไปบอกว่ามันได้เป็นครัวเรือนก็เกิดความสับสนครับผมเอง
ต้องตอบผ่านโซเชียลคืนหนึ่งหลายร้อยรายทีเดียวครับ แล้วก็พยายาม ค่ะ
ที่จะบอกกับการยางแห่งประเทศไทยนะครับในฐานะที่ผมเป็น
บอร์ดการยางอยู่ด้วยเนี่ยบอกว่า เข้าใจหน่อยเพราะว่าเหลืออีกสองค่ะ
วันเท่านั้นนะครับสิบสี่สิบห้านะ ทีนี้คือทางทีมงานเราเนี่ยนะคะได้
ขอได้โทรขอข้อมูลจากคุณสุนทรก่อนหน้านี้คือว่ารักษณะการ
ขึ้นทะเบียนคือบัตรในการขึ้นทะเบียนมันจะมีอยู่สองสี
กลุ่มใช่ไหมคะ ค่ะคุณสุนทรอธิบายอธิบายผ่านรายการ ครับผม
เราได้เลยคืออยากบอกพี่น้องชาวสวนยางยังไงอธิบายผ่าน

คืออย่างนี้ครับพี่น้องครับวันนี้ชัดๆเลยก็คือว่า ถ้าเป็น
พืชอื่นเนี่ย เขาเรียกว่าสมุดเล่มเขียวเป็นครัวเรือนนะครับ
เรามาพูดเรื่องยางของเรา เรื่องยางของเราเนี่ยมันจะมีเป็น
บัตรไม่ใช่สมุดนะครับ มีบัตรสองสีครับเขาเรียกบัตรสี
เขียวเนี่ย คือการขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางที่มี
เอกสารสิทธิ์ ซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีการขึ้นคนกรีดยางใน
สวนยางที่มีเอกสารติดตันสองสองกล่องนะฮะนะครับ ซึ่งวันนี้
เนี่ย สวนยางที่มีเอกสารสิทธิ์เนี่ยก็จะมีพี่น้องอยู่ก็ประมาณ
หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านราย แล้วก็มีคนกรีดยางที่มีเอกสารสิทธิ์
เนี่ยประมาณ สองจุดหก ก็คือว่า สองแสนหกหมื่น รายนะ
ครับ ส่วนสีที่สองก็คือสีชมพูเขาเรียกว่าภาษาใน
ครับเขาเรียกว่าการแจ้งข้อมูลเกษตรกรชาวสวนยางที่
ปลูกยางในพื้นที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมี
ขึ้นทะเบียนไว้แล้วเนี่ยประมาณสี่แสนราย แล้วก็ยังรอจน
ถึงสิบห้าเนี่ยว่าจะมีคนกรีดยางเนี่ย ในกลุ่มนี้เนี่ยอีก
เท่าไหร่ก็หลักหมื่นนะครับเท่าที่ดูข้อมูลจนถึงวัน
ที่สิบสามเนี่ยตอนนี้เข้ามาแจ้งอยู่แค่ประมาณสัก สองหมื่นสามพัน โดยประมาณนะครับ
คือที่ที่เขาอาจจะสับสนกันคือเมื่อก่อนเนี่ยนะคะเวลาได้ได้เงินช่วยเหลือจากรัฐบาลเนี่ยคือมันแบ่งกันระหว่างคนที่เป็นเจ้าของสวนกับคนที่รับจ้างกรีดดิฉันเข้าใจถูกปะคะ
ถูกครับ คือเมื่อก่อนในเช่นโครงการประกันรายได้เนี่ย สมมติว่า ยี่สิบห้า ไร่นะฮะมีเจ้าของกับคนกรีดก็แบ่งกัน หกสิบ อ่า
แยกครับแยกเลย ของใครของมันครับนั่นหมายความว่าคนกรีดยาง อ่า
ก็ต้องมีบัญชีธกสด้วย นะครับ ก็ต้องมีบัญชีธกส. อืมอืม
คุณสุนทรสาเหตุอะไรที่จะทำให้ที่จะทำให้คนไม่ไม่ไปลงทะเบียนคะ
คือเข้าใจว่าไม่ต้องก็ได้หรือเข้าใจว่าเฮ้ยเราไม่ได้หรอก
หรือตอนนี้มันมีความสับสนอะไรที่เขาจะไม่ไปลงทะเบียนคะ
คืออย่างนี้ครับก็คือว่าวันนี้ยังมีความสับสนอยู่ครับ
ก็คือว่าความสับสนที่ผมบอกว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไปบอกว่าเป็นครัวเรือน
แล้วท้ายที่สุดเนี่ยชาวบ้านเนี่ยไม่รู้วันนี้นะครับ
ผ่านรายการคุณจอมขวัญนะครับพี่ น้องชาวสวนยางครับมีเวลาสองวัน ค่ะ
ไปที่การยางแห่งประเทศไทยนะครับ วิธีการแจ้งคอนกรีตเนี่ย
ก็คือการให้เจ้าของสวนเนี่ย ถ้าเป็นบัตรเขียวคนกรีดบัตรเขียวนะฮะ
ให้เจ้าของสวนพาไป แต่ถ้ากรณีบัตรชมพูเนี่ย
เอาเฉพาะสำเนาบัตรประชาชนไป ชัดนะครับ
เหลือเวลาแค่สองวันนะครับ เพราะว่าอันนี้เราพูดเรื่องเยียวยาโควิดนะครับ
ผมยังไม่ พูดถึงสิทธิ์อื่นตามมาเนี่ยเอาแค่เยียวยาโควิดก่อน ค่ะ
ถ้าคนกรีดยางมีชื่อในทะเบียนเนี่ยคุณก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินครับ
ค่ะคุณคุณสุนทรคะแล้วเมื่อสักครู่คือดิฉันเคยได้ยินข่าวนี้มาเหมือนกันนะคะ
แลกเปลี่ยนกันในเพื่อนนักข่าวเนี่ยคือก็บอกเหมือนกันบอกว่า
คนที่คนที่มีหน้าที่ในการจัดการทะเบียนนะคะซึ่งทำงานในส่วนของท้องถิ่นเอง
ก็อาจจะยังไม่ได้เข้าใจตรงกันว่าของใครของมันไม่ใช่ครัวเรือน
ไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบของพี่น้องชาวนาคืออันนี้คนที่รับขึ้นทะเบียน
ก็อาจจะยังมีความเข้าใจไม่ตรงกันใช่ไหมคะ
คือมีครับอันนี้ยอมรับว่ามีแต่ว่าพี่น้องไม่ต้องกังวลนะครับ
ตอนนี้เท่าที่ ได้ข้อมูลจากท่านอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงเกษตรเนี่ยท่านบอกว่า สิบห้า พฤษภานี้เนี่ยวันนี้มีบัญชี นะครับ ของเกษตรกรนะฮะรวมยางด้วยเนี่ย แปดจุดสามสาม ล้านราย อืม
จากมติครมสิบล้านรายเนี่ย แล้วของยาง เนี่ย จุดเจ็ดล้าน
ตอนนี้เนี่ยเท่าที่ดูหนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยที่ยังตกค้างอยู่เนี่ย หลักหมื่นครับ
นั้นพี่น้องยังสับสน

วันที่จะ ของสวน คนกรีดยางอย่างนี้ครับคุณจอมขวัญ
คนกรีดยางเนี่ยจะต้องถูกรับรองจากเจ้าของสวนครับ
ง่ายที่สุดเร็วที่สุดก็คือให้เจ้าของสวนพาไป กันยาง
หาใกล้บ้านเพื่อที่ จะ ขึ้นทะเบียนแล้วก็แจ้งข้อมูลเป็นคนกรีดยาง อ่า
ทั้งมีเอกสารสิทธิ์และไม่มีเอกสารสิทธิ์ครับ
ด่วนเลยนะฮะตอนนี้มีเวลาแค่สองวัน
ดิฉันก็ร้อนใจตามไปด้วยเหมือนเหมือนจะได้สิทธิ์กับเขาด้วย
คืออย่างนี้ค่ะคุณสุนทร ที่เราจะต้องย้ำก็คือว่าไม่ว่าคุณจะถือบัตรเขียว
หรือบัตรชมพูเป็นเจ้าของหรือเป็นคนกรีด
คนสี่กลุ่มนี้ต้องไปลงทะเบียนเองทั้งหมดถูกไหมคะ
ถูกต้องครับคือ โดยเฉพาะเจ้าของสวนเนี่ย ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยมีการเปิดให้ไปแจ้งคล้ายๆว่าคนที่ตกหล่นนะครับ ค่ะ
ซึ่งการรับแจ้งสวนเนี่ยผู้ใหญ่บ้านกำนันต้องรับรองหรือกำนัน
แต่กรณีคนกรีดยางเนี่ย ให้เจ้าของสวนรับรองเท่านั้นพอครับ

และเมื่อสักครู่นี้ที่คุณสุนทรบอกนะคะในกรณีของคนที่ถือบัตรเขียวนะคะ
คือในกรณีพื้นที่ที่ปลูกยางเนี่ยมีเอกสารสิทธิ์นะคะ
ก็คนที่เป็นคนกรีดนะคะให้เจ้าของสวนที่เรากรีดนั่นแหละ
เป็นคนรับรองเราเวลาไปขึ้นทะเบียน
ในขณะที่สำหรับคนที่เป็นบัตรชมพูนะคะคือไม่ได้มีเอกสารสิทธิ์ของที่ดินนะคะให้คนที่เป็นเจ้าของ ต้นยางนั่นแหละที่เรากรีดให้เขานั่นแหละนะคะอ๋อเขาไม่ต้องทำอะไรสิ
กรีดแค่เอาสำเนาบัตรประชาชนไปแค่นี้ใช่ไหมคะ
เพราะว่าวันนี้ที่ตกหล่นคนกรีดจริงๆเนี่ยจะตกหล่นเรื่องบัตรชมพู
ไม่ปลอดภัยจากโควิดแต่ถ้า ถามว่าเจ้าของสวนพาคนกรีดไปแจ้งเลยไหม ค่ะ
แล้วไปเซ็นเนี่ยได้ไหมได้ครับไม่มีใครห้ามครับ
เอางี้ได้หมดจะจะไปด้วยกันหรือแยกกันไปแต่ขอให้ไปขอให้ไป
ถูกต้องครับถูกต้องก็คืออย่างน้อยที่สุดถ้าเกิดสวนที่ไม่มีสารผิดเนี่ยค่ะ
เจ้าของจะต้องจะต้องพาสำเนา บัตรประชาชน
ยิ่งมีสำเนาทะเบียนบ้านด้วยก็ดีนะครับแต่ว่าอย่างน้อยบัตรประชาชนครับ ค่ะ
คุณสุนทรขอสุดท้ายนะคะอ่าค่ะ ตัวสำเนานะคะคุณสุนทรขอสุดท้ายหน่อยค่ะ ครับผม
คือถ้าสมมุตินะคะเกิดมีมีคนตกหล่นไม่ว่าจะเป็นเจ้าของหรือว่าจะเป็นคนกรีดก็แล้วแต่
โดยเฉพาะในส่วนของบัตรชมพูหรืออาจจะรวมบัตรเขียวด้วยเนี่ย
คือมีการคุยไว้เผื่อในการยางไหมคะว่าถ้าสมมุติสิบห้ามันไม่ทันจริงๆอะหรือว่ามันมีปัญหาในพื้นที่
แต่ละพื้นที่ว่าอาจจะเหมือนกับแบบในส่วนของของท้องถิ่นนะคะอาจจะไม่รู้เข้าใจไม่ตรงกัน
แล้วยังไม่ได้รับรองในวันที่สิบห้ามีรอบแบบ รอบแบบเก็บตกได้ไหม มีเผื่อไว้ไหมคะ
เรื่องรอบเก็บตกเนี่ยผมตอบไม่ได้ เพราะว่าเป็นเชิงนโยบายของรัฐบาลเลยเนาะ
แต่ว่าสิ่งที่ตอบได้ก็คือว่า กรณีไม่ได้รับความเป็นธรรม
วันนี้เนี่ยกระทรวงเกษตรเปิดศูนย์อุทธรณ์ ร้องทุกข์ให้ความเป็นธรรมเกษตรกรทุกรายครับ
เปิดแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไปร้องทุกข์ได้
เช่นเช่น มีกรณีเจ้าของสวนบางรายเนี่ยละเมิดสิทธิ์คนกรีดยาง
พอนึกออกไหมครับ อ่า ไปแจ้งว่ากรีดเอง

อาจจะเกิดความกังวลไม่ใช่โควิดนะครับ
อาจจะกังวลว่าเดี๋ยวโครงการประกันรายได้จะต้องแบ่งให้คนสี่สิบ
คุณจำขวัญเข้าใจนะก็เลยไม่เอาคนผิดมาแจ้ง
ว่าปล่อยให้เขาอดอยากปากแห้งลูกต้องออกจากโรงเรียน

ถ้าเราตรวจเจอเนี่ยเจ้าของสวนคนนั้นนอกจากมีความผิด
เงินที่เคยโอนเนี่ย
แล้วก็ต้องเสียสิทธิ์ในอนาคตอีกหลายอย่างไม่ว่าในกยท.
หรือว่าโครงการความช่วยเหลือจากรัฐครับ
ศูนย์ศูนย์อุทธรณ์นี่ทำกันยังไงคะไปไปที่ไหนหรือต้องเข้าเว็บไซต์อย่างเดียวคะคุณสุนทร
ต้องเข้าเว็บไซต์ครับแล้วก็ รายละเอียดเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง อ่า
รู้สึกว่าท่านลงกรจะบอกว่าอาจจะต้องผ่านศูนย์ดำรงธรรมถ้าเกิดเป็นอนาล็อกอะนะ
เป็นแมนนวลนะฮะ อ่าแต่ว่ามันจะต้องมีเว็บเพราะว่ายิ่งในช่วงโควิดเนี่ย ค่ะ
ดังนั้นคุณจอมขวัญครับผมขอกราบวิงวอนสองวันที่เหลือเนี่ยขอให้คนจนอย่างคนกรีดยางเนี่ยได้กินด้วยนะครับ
ผมกลับวิงวอนเจ้าของสวนจริงๆว่าไม่ว่าจะเขียวหรือชมพูช่วยพาเขาไปแจ้งเถอะครับ
อย่างน้อยที่สุด เยียวยาโควิดครั้งนี้เนี่ยให้เขาได้ลดความเดือดร้อน
หลังจากนั้นเนี่ยเขาอาจจะได้สิทธิ์เรื่องประกันรายได้ เรื่องสิทธิตามพรบการยางเนี่ย เป็นเรื่องที่คนกรีดยางควรจะพึงได้พึงมี
เช่นสมมุติว่าคนกรีดบัตรเขียวเนี่ยจะได้สิทธิประกันอุบัติเหตุจากการยางประมาณห้าแสน
อันนี้ผมสมมติให้ดูนะครับ ยกตัวอย่างค่ะค่ะ
คือในในส่วนของอันนี้ขอให้ทำเรื่องนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวอย่างอื่นค่อยว่ากันเนอะคุณสุนทรคือเพราะมันเหลืออีกแค่สองวัน
ถูกต้องครับคือคือผมพยายามจะบอกว่าวันนี้เราอยู่กับโควิดก่อน แต่ว่าผมเองพยายามจะสื่อสารกับคนกรีดยางเจ้าของสวนให้เข้าใจสิทธิ์ของตัวเองค่ะค่ะ
อ่าอ่า ว่าวันนี้เนี่ยถ้าคนกรีดยางเนี่ยซึ่งเขาไม่มีโฉนดก็ไม่มีที่ดินเนี่ย แต่เขามีสิทธิ์ขึ้นตามพรบการยางสองห้าห้าแปดเนี่ย ค่ะ
Step แรกโควิด step ที่สองสมมติว่ามีประกันรายได้เฟสที่สองเขาได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นทะเบียนบัตรสีเขียวการยางได้ เขายังได้สิทธิ์ตามพรบอีกมากมาย อืม
คุณจอมขวัญครับอีกมากมายเลยทีเดียวเช่นสมมติว่ากู้เงินห้าหมื่นดอกเบี้ยต่ำไม่ต้องไปกู้หมวกกันน็อกอะไรประมาณนี้นะครับ ค่ะคุณ
คุณผู้ชมคะที่คุณสุนทรอธิบายมาเอาอย่างนี้นะคะคือมันมีรายละเอียดค่อนข้างมากเราอาจจะไม่ได้คุ้นเคยในการลงลึกของยางพารามากขนาดนี้นะคะแต่
เอาเบื้องต้นก่อนเพราะมันเหลืออีกแค่สองวันนะคะ
คือขอให้ไปลงทะเบียนขอให้พากันไปลงทะเบียน
แล้วก็ในส่วนของคนที่อำนวยความสะดวกนะคะ

ไม่ใช่ครัวเรือนนะคะที่เราพูดถึงคือยางพารานะคะอ่า
วันนี้เดี๋ยวดิฉันจะคุยกับทางกรมส่งเสริมการเกษตร
ต่ออีกหนึ่งสายค่ะขอบคุณคุณสุนทรก่อนตอนนี้นะคะ

เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter แอร์ที่ดีที่สุดของ Carrier คุณผู้ชมคะเราคุยสายสุดท้ายกันกับรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ
รองอธิบดีกุณธิดาพัฒนาอิ่มค่ะ รองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณจอมขวัญ ค่ะ
รองคะเรียนขอสรุปขมวดสุดท้ายแบบนี้ค่ะ
คือมีความเป็นเมื่อสักครู่นี้คุยกับเรื่องของยางพารานะคะ
ยางพาราอาจจะมีความเข้าใจไม่ตรงกันกับที่เราได้ยินมาตลอด
คือเรื่องของชาวนานะคะทีนี้นอกเหนือจากยางพาราแล้วเนี่ย

ท่านรองกุลดีมองว่าน่าจะมีกลุ่มไหนที่กลัวว่าเขาจะเสียสิทธิ์
หรือว่าไม่รู้สิทธิ์ตัวเองเยียวยาโควิดไหมคะ
ค่ะค่ะคือถ้าตามความเห็นนะคะที่คาดว่าจะตกหล่นเนี่ยแทบไม่มี
ที่จะไม่ครอบคลุมเกษตรกรนะคะ
ต้องบอกอย่างนี้ว่าในส่วนของที่เคยกำหนดไว้เดิมนะคะ
ที่ทางกระทรวงเกษตรได้ได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีมา
เป็นข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรจากสามหน่วยงาน
ล่าสุดเนี่ยนะคะทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยจะนำเสนอเข้าคณะกรรมการกลั่นกรองนะคะ
เพื่อนำเสนอคอรมอนะคะ เพิ่มเติมหน่วยงานเพื่อให้ครอบคลุมมากขึ้นนะคะ
ก็จะเพิ่มทางข้อมูลของการยางแห่งประเทศไทยนะคะ
ข้อมูลของกรมสรรพสามิตในเรื่องของยาสูบนะคะ อ่า ค่ะ
ข้อมูลเรื่องอ้อยของกระทรวงอุตสาหกรรมอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
แล้วก็ในส่วนของกรมหม่อนไหมเองนะคะที่ดูแลเกษตรกรผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะคะ
อันนี้ก็คือที่จะขอเข้าไปนะคะ เพื่อเพิ่มเติมให้ครอบคลุมเกษตรกรนะคะ
ทุกสาขาของการเกษตรนะคะ
คืออย่างนี้ค่ะในส่วนของยางพาราเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ
คือเกรงว่าในกรณีของการได้สิทธิ์โควิดเนี่ยจะไม่ตรงกับความเข้าใจก่อนหน้านี้
เวลาที่มีการได้รับเงินประกันรายได้เพราะว่าอันนั้นเนี่ยเป็นลักษณะของการได้ไป
แล้วก็แบ่งกันระหว่างเจ้าของกับคนกรีดยางใช่ไหมคะ
ทีนี้ก็จะมีคนบางกลุ่มเนี่ยที่อาจจะไม่ได้เข้ามาว่าของของใครของมันแล้วไม่ต้องแบ่งของใครแล้วอ่า
ต้องนำเรียนอย่างนี้ค่ะถ้าข้อมูลของการยางแห่งประเทศไทยเนี่ยนะคะ
เขาจะขึ้นนะคะที่เป็นเจ้าของสวนนะคะขึ้นทะเบียนที่เป็นเจ้าของสวน
ขึ้นทะเบียนที่เป็นคนกรีดยางนะคะเขาจะมีรายชื่อครบอยู่แล้วนะคะ
เพราะถ้าสองกลุ่มนี้ได้ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทย
รายชื่อของเกษตรกรทั้งที่เป็นเจ้าของสวนกับที่เป็นคนกรีดยาง
จะไม่ได้ตกหล่นไปไหนนะคะ จะถูกส่งรายชื่อนะคะ เข้ามาทั้งหมดค่ะ
เพราะต้องนำเรียนอย่างนี้ว่าข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกร
ไม่ว่าหน่วยงานใดก็ขึ้นเป็นปกติอยู่แล้วทุกรอบการผลิตนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านมีข้อมูลอยู่แล้วนะคะ
ข้อมูลนั้นจะไม่ตกหล่นค่ะ นอกจากว่าเป็นรายใหม่นะคะ
ที่ยังไม่เคยขึ้นทะเบียนใดนะคะกับหน่วยงานใดนะคะ
ท่านก็รีบมาขึ้นซะภายใน สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยเนื่องจากว่า
จะเห็นว่าตอนนี้นะคะก็จะนำเข้าคอรมอเพิ่มเติมนะคะ
ในประเด็นเราจะมีในกลุ่มแรกกับกลุ่มที่สองแล้วนะคะ
อันนี้มันจะมีเกษตรกรกลุ่มหนึ่งนะคะ เนื่องจากยังไม่ได้ทำการเพาะปลูกนะคะ อ่า อ่าค่ะ
กลุ่มนี้นะคะเนื่องจากว่าฝนยังไม่มานะคะ
ยิ่งเป็นพืชที่เป็นพืชอายุสั้นนะคะ เป็นพืชที่เป็นรอบการผลิตอย่างเช่น
ข้าวนะคะข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะหรือผักต้องรอฝนนะคะ
แล้วช่วงนี้ปีนี้นะคะเกิดสถานการณ์แรงฝนมาล่ากว่าทุกปีนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางกระทรวงเกษตรและสากรเองนะคะ
โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ย
ได้ให้ความสำคัญว่าเออทำอย่างไรเพื่อให้ครอบคลุม
เกษตรกรในกลุ่มนี้ที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะ
เพราะโดยหลักการแล้วอย่างที่เคยเรียนคุณจอมขวัญไว้แล้วว่า
หลักการขึ้นทะเบียนเกษตรกรของกรมเสริมการเกษตรโดยเฉพาะด้านพืชเนี่ยนะคะ
ต้องมีพืชอยู่ในแปลงมาแล้วไม่น้อยกว่าสิบห้าวัน
แล้วคนกลุ่มนี้ทำยังไงคะท่านขอปิดท้ายค่ะ

ก็จะเสนอเพิ่มเติมเพื่อเข้าคอรมอ
ณวันนี้เนี่ยเราให้เกษตรกรนะคะมาแจ้งที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะคะ
หรือยื่นผ่านผู้นำชุมชนในหมู่บ้าน
อกมอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านได้นะคะว่าท่านจะปลูกนะ
คาดว่าจะปลูกปลูกที่ไหนยื่นที่นั่นนะคะ
ที่ตั้งแปลงของท่านนะคะยื่นว่าจะปลูก
แต่จะปลูกภายในสามสิบมิถุนายนนะคะ นะคะ ค่ะ
ท่านมายื่นแบบไว้เลยนะคะ เมื่อแต่ต้องมายื่นภายใน สิบห้า พฤษภาคมนะคะ
มาแจ้งความจำนงไว้นะคะเพื่อหลังวันที่สิบห้ากรมส่งเสริมการเกษตรจะประมวลผลแล้วว่า
มีกลุ่มนี้ที่คาดว่าจะปลูกภายในสามสิบมิถุนายนเนี่ย
อีกกี่รายนะคะเพื่อเสนอเข้าครม.พิจารณาเพิ่มเติมในการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกร
กลุ่มนี้ให้ได้สิทธิ์นะคะแต่หลังจากท่านปลูกแล้วท่านต้องมาขึ้นทะเบียนแจ้งยืนยัน
เพราะระบบการตรวจสอบการขึ้นทะเบียนยังเหมือนเดิมท่านต้องปลูกแล้วไม่น้อยกว่า สิบห้า วันค่ะ
เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้เป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะคะคุณผู้ชมที่เมื่อก่อนนี้คือต้องปลูกไปแล้วใช่ไหมคะ
แล้วค่อยไปขึ้นทะเบียนแต่อันนี้มันจะไม่ทันกันเพราะฉะนั้นภายในสิบห้าพฤษภาคมที่คาดว่าจะปลูกเนี่ย
คุณผู้ชมคะวันที่สิบห้าพฤษภาคมนี้เป็นวันสำคัญมากของเกษตรกรทุกกลุ่มนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพืชประมงหรือว่าประสุทธิ์ก็แล้วแต่อย่าเสียสิทธิ์นี้นะคะ
ยังไงเดี๋ยวถ้ามีปัญหาเดี๋ยวฉันรบกวนท่านรองอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณท่านสำหรับตอนนี้นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะเรายังไม่ไม่ทิ้งเรื่องของการตามเงินเยียวยาให้นะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยรอดูว่ามีปัญหาตรงไหนเดี๋ยวเราจับมาแล้วก็พูดคุยกัน
วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะอีกสองวันเกษตรกรอย่าเสียสิทธิ์นะคะ

ไม่พลาดทุกคำตอบกับรายการถามตรงๆนะคะ